หนุ่มค่ะเขาพยายามจะออกไปหาปลาแต่ก็ไปกับแก๊งเพื่อนกันนี่แหละกลางดึก
ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มันไม่ใช่ปลาแต่ไปเจอลักษณะคล้ายโครงกระดูก
เขาบอกคล้ายโครงกระดูกมนุษย์ แต่เดี๋ยวอันเนี้ยมันต้องไปตรวจสอบนะตกลงใช่ไหม ครับ
ตกใจสิคะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
คือทางด้านของตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งค่ะเป็นตำรวจภูธรบ่อไร่นะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ในคลองสโหนบนค่ะที่ตำบลนนทรีย์ที่จังหวัดตราด
ชาวบ้านบอกว่าโอ้ไปหาปลาตอนกลางคืนสิ่งที่อยากจะได้มันไม่ใช่ปลานะสิ

มันคือโครงกระดูกเห็นปุ๊บก็โต๊ะกระจายแล้วรีบกลับบ้านก่อนเลย
ในจิตค่ะบุญทองคนที่ไปเจอกระดูกนี้นะคะ
เป็นชาวบ้านออกมาหาปลาในช่วงค่ำนะคะบอกว่ามากับเพื่อน
จะไปตรงบริเวณนี้แหมแหล่งน้ำตัวนั้นมันไหลมาจากเขื่อนคลองสโหน่ไงคุณ
น้ำมันเริ่มแห้งเอาจริงๆตอนหาปลาอยู่พักใหญ่ๆ
เอ๊ะนั่นมันชิ้นส่วนคล้ายกับกระดูกอะไรบางอย่าง
เลยตัดสินใจรีบกลับบ้านเลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ
ตอนที่เจอเนี่ยเจอชิ้นเดียวนะ

ชิ้นเดียวก็หวาดเสียวแล้วกระดูกมนุษย์หรือเปล่า
ใช่เขาก็ต้องคิดแบบนี้ไว้ก่อนถูกไหมล่ะ
ทีนี้เนี่ยพอแจ้งเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
ก็เก็บขึ้นมาแบบนี้นะคะเอาไปเป็นหลักฐานในจิต
เขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นี้แบบนี้นะอันนี้คือคนเจอกระดูกนะ
บอกว่าเขาหาปลาในพื้นที่นี้แล้วก็ใกล้เคียงแบบนี้มานานเป็นสิบสิบปีแล้ว
ที่ผ่านมาตลอดสิบปีก็ไม่เคยเจออะไรผิดปกติ
นี่ถือเป็นครั้งแรกเพราะจุดนี้น้ำมันแห้ง
ก็เลยจะเจอกระดูกชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ
แล้วลักษณะมันแปลกอย่างหนึ่งคุณเห็นว่ามันเป็นสีดำไหม
เหมือนถูกเผาไหม้มาก่อน ฟังเจ้าตัวดีกว่าค่ะ ที่แรกเอะใจว่าเป็นกระดูกหมาด้วยใช่มันไม่ใช่หมากระดูกมันใหญ่ ก็เลยแจ้งกู้ภัยเลยขึ้นน้ำจากน้ำเลย แล้วแถวนี้เขามีเลี้ยงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรกันไหม ครับ แถวแถวนี้ไม่มีครับมีมีแถวตมครับ แถวบ้านเราไม่มี อ๋อ ตม เนาะก็เป็นเป็นเราก็คิดว่าแปลกอะเนาะ
ผมดำน้ำหาปลามาสิบยี่สิบปีไม่เคยเจอเลยกระดูกแบบนี้

ผมแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พานักประดาน้ำมานะคุณนะ
คือคลองตรงนี้ลึกแค่หนึ่งถึงสองเมตร
ความกว้างของคลองประมาณแค่สามสิบเมตร
แต่ใช้เวลาในการงมค้นหากระดูกชิ้นอื่นท่ามกลางความมืดเป็นชั่วโมงชั่วโมง
คุณเชื่อไหมว่าลงไปค้นใต้น้ำพบชิ้นส่วนกระดูกข้อต่อขนาดใหญ่และขนาดเล็ก

รวมกันเกือบสามสิบชิ้น

จากชิ้นเดียวกลายเป็นเมื่อกี้โอ้โหเอาขึ้นมาเต็มไปหมดละสามสิบชิ้น
ทีนี้นะฮะสารวัตรสพบไล่เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
เมื่อเห็นชิ้นกระดูกทั้งหมดยังไม่แน่ชัดนะ
ว่าใช่กระดูกของมนุษย์หรือเปล่าก็ต้องนำไปไหนครับ
คุณ ใช่ต้องเอาไปตรวจพิสูจน์นะครับ นำไปส่งพิสูจน์

ให้แพทย์นี่แหละต้องไปตรวจสอบว่า
ตกลงเป็นชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์หรือของสัตว์กันแน่
วันนี้ยังมีปฏิบัติการต่อนะในการดำน้ำค้นหาต่อนะ
เพราะชิ้นที่สำคัญคืออะไรคุณตอนนี้เราเจอพวกข้อต่อ
ชิ้นสำคัญถ้าเป็นกระดูกมนุษย์ก็คือหัวกระโหลก
หัวกระโหลกนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามนะฮะ
ทางพื้นที่บอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งว่า
มีผู้สูญหายในพื้นที่แต่อย่างใดนะ
ยังเป็นกระดูกปริศนานะฮะไม่รู้ว่าใช่กระดูกมนุษย์หรือไม่นะครับ